มาดูเรื่องของพายุฤดูร้อนหน่อยนะคะเมื่อคืนพัดถล่มในหลายพื้นที่
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนหนักเนี่ยก็จะเป็นอีสานกับเหนือนะคะ
เริ่มดูกันที่จังหวัดน่านก่อนเลยค่ะพายุฤดูร้อนถล่มเนี่ย
โดยเฉพาะจุดนี้ค่ะร้านเสถียรการไฟฟ้าคุณหาไปทั้งแถบเลยนะคะ
หมายถึงหลังคาค่ะ ลมแรงฝนตกหนักเนี่ย
ในขณะที่บ้านน้ำอ้อบ้านสันทนาแล้วก็บ้านวังว่าของตำบลปือ
อำเภอเชียงกลางบ้านเรือนประชาชนก็ได้รับความเสียหาย
สักประมาณสิบหลังคาเรือนนะคะโดยเฉพาะต้นไม้หักโค้น
กีดขวางการจราจรบนท้องถนนเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกัน
ตัดกิ่งไม้แล้วก็เคลื่อนย้ายออกไปแต่เคราะห์ดีนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่น่านเนี่ยไม่มีคนได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
นี่คือความเดือดร้อนของพี่น้องชาวน่านนะ ค่ะส่วนอีสานตอนบนนะคะ
เลยค่ะ พายุฝนมาลูกเห็บมันก็มาด้วยพัดถล่มหลายพื้นที่ของอำเภอเชียงคานค่ะ
บ้านเรือนประชาชนเสียหายประมาณสามสิบหลังคาเรือนต้นไม้เสาไฟฟ้าหักโค้น
แล้วก็มีรถกระบะถูกหลังคาบ้านพังลงมาทับได้รับความเสียหายด้วย
ส่วนที่บ้านเชียงกลมค่ะ ลูกเห็บพัดใส่หลังคาวัดศรีชมชื่น
บ้านเรือนรัศดรท้องนาเขาบอกมันขาวโพลนเป็นแบบนี้เลย
นี่คือภาพที่เกิดขึ้นในเลยนะในประเทศไทยเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นอยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายและเข้าไปช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ต่อที่ร้อยเอ็ดนะคะร้อยเอ็ดเนี่ยเห็นบอกว่าฝนตกหนักต่อเนื่องกันสักประมาณเกือบชั่วโมงอะ
ทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายซอยนะคะเช่นถนนรัฐกิจคลายคลาซอยหกและซอยแปด
สามแยกก่อนถึงเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดตรงจุดนี้คุณดูสินี่คือสภาพนะคะ
น้ำท่วมสูงสักประมาณหนึ่งไม้บรรทัศน์สามสิบเซนติเมตรแน่นอนนะคะ
ว่าน้ำท่วมแบบนี้เรื่องของการสัญจรผ่านไปมาเนี่ย
ค่อนข้างยากลำบากโดยเฉพาะรถเล็กอย่างรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เห็นบอกว่าสัญจรแทบไม่ได้เลยนะคะรถเก่งก็ลุยน้ำกันแบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยเตือนนะคะเรื่องของการเดินทางต้องระมัดระวัง
และใครที่เดินเท้าเปล่าหรือว่าเดินลุยน้ำ
ระวังเรื่องของโรคน้ำกัดเท้าเชื้อราด้วยนะ ค่ะ อำนาจเจริญค่ะ
เนี่ยสภาพเป็นแบบนี้เสาไฟฟ้าแรงสูง โค่นลงมาหักลงมาตั้งสิบสองต้น
บนถนนอรุณประเสริฐนะคะต้องปิดสองช่องการจราจร
ส่งผลให้ไฟฟ้าดับครึ่งเมืองค่ะเจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าไปแก้ไขซ่อมแซมนะคะ
ส่วนเส้นทางทางเข้าตัวเมืองอำนาจเจริญไปยังยะโสธร
จุดนี้หน้าโรงศรีชัยกุลน้ำท่วมค่ะเพราะว่าฝนตกหนักแล้วมันก็มาเร็วระบายไม่ทันเนี่ยนะคะ
สูงประมาณสามสิบเซนติเมตรหนึ่งไม้บรรทัศน์รถยนต์ ขนาดเล็ก
รวมถึงรถจักรยานยนต์สัญจรไม่ได้ค่ะขณะเดียวกันหลายพื้นที่มีบ้านเรือนประชาชนถูกลมพายุพัด
หลังคาพัง หกสิบถึงแปดสิบ หลังคาเรือนเยอะนะต้นไม้ใหญ่หักโค่นขวางถนนด้วยบางเส้นทาง
ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้และที่คาแคร์แห่งหนึ่งค่ะเต็นท์รถมันพังลงมา
ทับรถยนต์สองคันซึ่งจอดอยู่ในโรงรถเนี่ยได้รับความเสียหายด้านหน้าแบบนี้ค่ะ
ต่อเนื่องที่นครพนมนะคะในอำเภอเมืองนครพนมคุณสมลักษณ์
ยกน้อยวงต้องลงพื้นที่ด้วยตัวเองแบบนี้ค่ะลงไปสำรวจความเสียหายเพราะว่าแน่นอนนะคะ
โอ้โหนี่บ้านเรือนประชาชนเนี่ยกว่าสิบหลังคาเรือนได้รับความเสียหายแบบนี้ค่ะ
อิทธิพลจากพายุฤดูร้อนเห็นบอกว่านับจำนวนหลังเนี่ยสักประมาณสามสิบหลังคาเรือนนะคะ
นอกจากชาวบ้านจะได้รับความเดือดร้อนหลังคาปลิวหายไปแบบนี้แล้ว
ฉัดพระธาตุสำรานอายุกว่า สองพัน ปีก็ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน
ยอดพังแบบนี้เห็นบอกว่าต้องลงพื้นที่ไปช่วยซ่อมแซมนะคะ
และมีการเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังโดยเฉพาะพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง
เพราะถือว่ามีความเสี่ยงเนื่องจากว่าตอนนี้อากาศค่อนข้างแปรปรวน
ก็เลยทำให้เกิดพายุฤดูร้อนบ่อยครั้งนี่นี่คุณดูนะ เอายอดไม่มีเลยอะค่ะ
ยอดฉัดพระธาตุสำราญอายุกว่า สองพัน ปี หักโค่นมาแบบนี้ค่ะ
นี้นครพนมค่ะต่อไปนะคะไปดูที่มุกดาหารค่ะ
มุกดาหารก็หนักเหมือนกันนะคะทั้งลมทั้งฝน
ฝนตกหนักหลายพื้นที่คุณดูนะคะตกหนักนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ลูกเห็บก็มาแล้วชาวบ้านบอกว่าเท่ากับขวดน้ำ
ใหญ่มาก ตกลงมาขณะเดียวกันเกิดฝนฟ้าขนองด้วยนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยเดินไปในกลางทุ่งนาเพื่อนำวัวกลับบ้าน
แต่คุณคะฝนฟ้าขนองอะ ฟ้าผ่าชาวบ้านเสียชีวิตเลยนะคะเนี่ย
นี่คือสภาพที่เกิดขึ้นค่ะความเดือดร้อนจาก

ค่ะยังคงต้องระมัดระวังกันต่อเนื่องนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของพายุฤดูร้อนนะคะตรวจสอบ